คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูคลิปนี้ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เกิดอะไรขึ้นกับโฮมออฟฟิศหลังนี้ไปดู ภาพกันก่อนนะคะ อืม

ถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดก็คงไม่รู้ว่าเจ้าตัวไหนเนี่ย เจ้าตัวไหนกัดเนี่ย
คือมันร่องรอยของสุนัขมันกัดแน่
ใช่แต่เขาก็มีสุนัขหลายตัวเนอะพี่อุ๋ยถ้ากลับมาเห็นสภาพโซฟาเป็นแบบนี้มันก็ต้องงงว่าเอ๊ะตกลงตัวไหน

นี่ นี่หรือเขาช่วยกันคะ
ทีแรกก็ไม่กล้าไปปรักปรำตัวไหนใช่ไหม

นี่คือโฮมออฟฟิศของคุณตั๊กอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี
คุณตั๊กเอาคลิปนี้โพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกเพราะเถียงกับลูกน้องค่ะ

คือถ้าดูจากตัวหนังสือที่เจ้าของคลิปก็ขึ้นไปอาบน้ำสามสิบ
นาทีครึ่งชั่วโมง พอลงมาสภาพแบบนี้คือตอนแรกไม่รู้ว่าตัวไหนจริงๆ
กับลูกน้องว่าตัวไหนตัวไหนทำเนี่ย
คือก็จะมีทั้งสุนัขพันธ์ไทยและพันนอกนะคะ

ไซบีเลียนหนูว่าไซบีเลียน

คุณตั๊กบอกว่าอย่าไปปักปำไซบีเรียนได้ไหม
ขอเปิดกล้องวงจรปิดดูก่อนได้ไหม
ปรากฏว่าหัวหน้าแก๊งนี้ที่เริ่มก่อน

ไทยเป็นหัวหน้าแก๊งเริ่มก่อน

หลังก็อ้าวร่วมด้วยก็ได้

แต่โซฟาพังแบบนี้ก็แหม